จะพาไปต่อที่จังหวัดนนทบุรี
กระแสเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา

มาช่วยซื้อผลไม้หน่อยชาวบ้านนะครับ
ในพื้นที่ของที่หลวงพ่อพระพยอมช่วยอยู่นะครับ

ผมก็เลยลงพื้นที่ทันทีเลยนะครับ

พระพยอมนะครับท่านไปเก็บมะม่วง
ตั้งแต่เวลาหกโมงเย็น

เป็นผลผลิตของชาวบ้านนะครับ
แล้วก็ประชาชนที่หลวงพ่อพระพยอม
ท่านดูแลอยู่นะครับ นี่คือ ครับแล้ว ก็ท่านท่านก็เปิดให้มีตลาดภายในวัดเลยนะใ ห้ มาขายผลไม้กันได้ขายผัก ขายของขายอะไรกันได้นะฮะ ครับใช่ ใช่ นี่ครับ นี่ ใช่ใช่นี่ครับทุเรียนเหล่านี้นะครับ
ที่ลงจากรถปั๊บนะครับหลวงพ่อบอกว่า
ไปบินทบาทไปบินทบาทเสร็จปั๊บเนี่ยครับ

ตอนแรกโอ้โหบางลูกก็เน่านะครับ

เท่านั้นแหละครับ ประชาชนคนไทยเนี่ยครับที่ดูแลดูรายการอยู่นะครับ
ไทยรัฐทีวีนี่แหละ ไปทันทีเลย ไปที่วัดสวนแก้วกัน ครับ ครับ
นี่ครับนั่งรถมาจากเยาวราชนะเนี่ยบอกว่ามาเอาใจมาช่วยคนไทย
เราต้องได้กินทุเรียนดีผลไม้ดีที่วัดสวนแก้ว
นี่แหละฮะเสร็จปั๊บครับเลยบอกว่าโอ้แจ็คหมาไม่ต้องมาช่วยแล้ว
ตอนนี้นะครับชาวบ้านชาวช่องมาช่วยวัดสวนแก้วกันแล้วตอนนี้
เป็นแบบนั้นแหละครับ ภาพนี้เสร็จปั๊บนะครับ บอกว่าหลวงพ่อไอ้ปากว่า
นะครับทุกคนแชร์ทุกคนบอกต่อในโลกออนไลน์
ทำให้หลวงพ่อนะครับ ดีใจขอบพระคุณคนไทยนะครับที่ไม่ทิ้งกัน
หลวงพ่อว่าอย่างนั้นนะฮะนี่แหละครับ หลวงพ่อบอกว่าโอ้ทิศเป้
ถ้ามีโอกาสนะครับมะม่วงเหล่านี้ครับนี่พันช้างแดง นี่คือ อ๋อ แดงๆ
พันช้างแดงเป็นลูกใหญ่มากเป็นมะม่วงไต้หวันนะครับ
ลูกหนึ่งก็ไม่แพงถ้าไปที่อื่นนะครับไปตลาดนะครับ
แพงมากนี่แหละครับบรรยากาศแบบนี้หลวงพ่อเลยบอกว่า
โอ้ยมีโอกาสนะครับภายในเดือนพฤษภาคม ถ้ารอดไปได้นะครับ ครับ
ที่พื้นที่สาขาที่ปลูกอยู่นะครับแล้วก็จากจันทบุรี จะมาอีกนะครับ ครับ อ๋อ

ใช่วันเสาร์ที่ผ่านมาสิบคันรถคุณดาว คือ
คือเท่ากับพระพยอมท่านเปิดให้เป็นพื้นที่ในการที่จะค้าขายใช่ไหม

ในการที่จะไม่ใช่ค้าขายอย่างธรรมดาด้วย

ใครทำบุญก็ได้ผลไม้ไปก็ได้สองส่วน

ชาวสวนก็ได้ขายผลไม้ด้วย
ผลไม้ที่เอามาขายนี่

ก็คือส่วนที่ประชาชนต้องการให้พระพยอมช่วยเหลือ
และอีกหนึ่งส่วนก็คือส่วนที่ปลูกอยู่ตามวัดสาขาของพระพยอม

โอ้โหในพื้นที่ค่ายในวัดสวนแก้วนะครับคุณดาว

วัดนะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่ปลูกผลไม้หมดเลยค่ะค่ะ
ค่ะ ครับ นี่แหละฮะ ถือได้ว่าไม่ธรรมดานะครับ

แจ็คหมาไม่ต้องมาช่วยว่างั้นนะฮะ อืม
ฟังเสียงพระ พยอมนะ ฮะครับ ฟังเสียงซะหน่อยนะ ขอ
ให้เกษตรกรไทยนึกถึงอย่างนี้นะ ไอ้ที่เราทำเกษตรและเป็นหนี้ธกสเยอะนี่เพราะอะไร
เพราะเราต่างคนต่างทำ เราไม่ทำเป็นสวนใหญ่แปลงใหญ่นาแปลงใหญ่สวนแปลงใหญ่
เพื่อจะได้ลดต้นทุนต่อรองเรื่องปุ๋ยกับพ่อค้าได้ทุนได้
และเวลารวมตัวกันแล้วเนี่ยสามารถที่เขาเรียกว่า กดราคาก็ได้
ขึ้นราคาก็ได้กดราคาปุ๋ยเขาก็ได้ ถ้าเราทำห้าไร่ซื้อปุ๋ยห้าลูก ครับ
แต่เราทำสองพันไร่ซื้อปุ๋ยสองพันลูกกดพ่อค้าได้ลูกละห้าบาท
แล้วถ้าเรารวมกัน พ่อค้ากดราคาเราเราไม่ขายเข้าตู้เย็น
พอราคา พอผลที่ในตลาดขาดเขาก็ต้องมาขึ้นในเรา
เพราะฉะนั้นที่แล้วมาเนี่ยเราไม่ดูอิสราเอล อาตมาโชคดี
ไปอิสราเอลสองครั้ง เกษตรกรเขาเนี่ยมีเงินมาเที่ยวประเทศไทย
ของเราไปจังหวัดยังจะไม่รอดเลย
หลวงพ่อยังฝากต่อ นะครับว่าเกษตรกร ถ้า จะรอดนะครับครับแต่ว่าตัดไป เยอะแล้ว
รบกวนว่าเลิกเล่นอบายมุกทั้งกินเหล้าถ้าเราลดได้รวยแน่นอนครับ
แล้วก็ตั้งสตินะฮะนี่ครับบรรยากาศหลวงพ่อพาไปเดินชมสวน
นะครับในในวัดนะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่ครับคุณดาวคุณบุ๊คครับ
มีมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์บอกว่าปลูกเอง
ปุ๋ยก็ไม่ต้องใช้ปุ๋ยก็ใช้แบบว่า
มีคนมีลงเขตอภัยธานที่ว่ามีการถ่ายโคกระบือ
โคกระบือก็ ถ่ายมูลลงไปแล้วก็ท่านผสมกับ ใบใบ
ไผ่ผสมเป็นปุ๋ยนะครับนี่แหละฮะกล้วยต่าง
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับแม่หลวงพ่อมีความสุขมาก
ที่บอกว่า วันนี้แหละครับจะเริ่มตบ ครับ
โตโอ้โหเดี๋ยวครับบรรยากาศแบบนี้แหละฮะ
คนแก่คนเท่ามาจากทั่วทุกสารอาทิตย์ครับ
ให้กำลังใจนี่คนไทยนะทุเรียนทุเรียนแท้ๆนะครับ
เรียกสัมผัสแล้วโอ้โหคุณบุ๊คครับ
ไหนล่ะครับ ไหนล่ะฮะ ข้ามวัน
กลิ่นออกมาแรงมากผมเลยต้องทำลายทันทีเลย ทำลายเข้าท้องทันทีก่อนแล้ว
เลยไม่มาให้เราได้ทำลายทุเรียน นั่นแหละครับ